ดูสาวปรางดีกว่าคุณผู้ชมค่ะน้องปรางกัณรันนะคะ

ไม่น้อยหน้าคู่นี้ก็คบกันยาวนานค่ะ
ฉลองครบรอบสิบปีที่คบกันเมื่อวาเลนไทยที่ผ่านมานี่เอง
คบกันนานขนาดนี้หลายคนบอกว่าได้เวลาแล้วนะปลา

เชียร์ขึ้นไหมไปลุ้นคำตอบกันค่ะ
ครบรอบสิบปีใช่ค่ะอันนี้คือพอดี
เขาก็มีของขวัญไงคะเป็นรูปวาดจากศิลปินที่บางชอบมาก
ก็เซอร์ไพรส์ค่ะเขาบอกเขาพยายามอยู่สามปีนะคะรูปแผ่นนี้
ใช่ แป๊บนึงค่ะชาว

คุยกันว่ายังไม่แต่งดีกว่าไม่ได้รีบไปไหนอะค่ะ
ก็จริงก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยก็ดีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าจะไม่แต่งนะคะแต่งนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เฉย

มีความหมายเสมอมีเรื่องมีราว